ครับรับทราบแล้วครับก็ตอนนี้เป็นเรื่องของ
คือในเรื่องของกำลังพลส่วนนั่นน่ะนะความจริงแล้วทางด้านผู้บังคับบัญชาทุกระดับน่ะ
พยายามเหลือเกินนะครับที่จะไม่ให้เกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นนะ
แต่ก็ยังเกิดเกิดเรื่อยนะครับเป็นระยะระยะ
ซึ่งอันนี้ผมก็ได้เน้นย้ำกับทาง ผู้บัญชาในระดับสูงนะครับ
ให้ลงไปดูนะครับไปควบคุมกำกับดูแลผู้บัญชาตามลำดับชั้น
ให้เข้าใจถึงระบบการฝึกที่จะทำให้เกิด สูญเสียกำลังพลโดยที่
โดยที่อยู่ในขั้นตอนของการประมาทนะครับ
ก็แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นขณะนี้ก็ได้ลงโทษทั้งหมด
ผู้บัญชาการตำรวจได้ลงโทษโดยจับขังทั้งหมดแล้วก็ดำเนินการสอบสวน
ถ้าผิดเป็นคดีอาญาก็ว่าไป

แต่ทั้งหมดเนี่ยโดนลงโทษทั้งหมด

ผมก็บอกกับทางศาสดีไปนะ
แล้วก็ไม่ได้เกิดนั่นนะครับทุกภาค
เพราะผู้บัญชาทุกระดับเนี่ยพยายามเหลือเกินที่จะทำเรื่องนี้
แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแต่ละคน
ก็เราก็จะไปดูว่าเขาเป็นอะไรเป็นโรคจิตหรือเปล่า
แตะเนื้อต้องตัวกันอยู่แล้วล่ะครับเขามีมีอำนาจในการสั่งลงโทษอยู่แล้วนะครับนะครับว่าก็ใครมีอำนาจถ้าผู้หมู่มีอำนาจอย่างไรผู้หมวดมีอำนาจอย่างไร
กองมีอำนาจเท่าไหร่ก็เขามีอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วมีกฎเกณฑ์ชัดเจนอยู่แล้วครับ

ก็ต้องไปนะครับก็ต้องไปก็เดี๋ยวทางให้ทางแม่ทัพสี่ก็ดำ
เนินการเมื่อวานผมลงไปทางภาคใต้ก็พูดกับแม่ทัพสี่แล้ว
นะครับไม่ไม่มีปัญหานะครับมันก็คนไหนที่ทำผิดก็จะต้อง
รับไปนะครับเพราะว่ากำลังพลในกองทัพมันเยอะด้วยกันนะครับ
แต่ละคนก็มีความคิดแตกต่างไปเพราะฉะนั้นอย่าไปไปเหมารวม ว่าทหารทำอย่างนี้มันไม่ใช่
มันเป็นพลทหารกหรือว่าร้อยตีกร้อยตีขออะไรพวกนี้นะครับแต่ละคนมีความคิด
แต่ถ้ามันมีกฎเกณฑ์ของมันชัดเจนนะของตั้งแต่กลาโหมเหล่าทัพลงมาก็มีชัดเจนนะ
ว่าวินัยจะต้องทำยังไงการดำเนินการทำงานด้านการฝึกทำไง
เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นเขาจะมีเจ้ากรมยศเจ้ากรมพระธรรมนูญอะไร
มีได้ไงมันมีทุกทุกเหล่าทุกหน่วยใช่ไหมครับในการที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ชัดเจนอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยหรอก
แต่ว่าวันนี้มันเกิดขึ้นในห่วงเวลาที่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยจะเหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าไม่เหมาะสมจะเกิดนะมันไม่ควรจะเกิด
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ผมก็บอกแล้วว่าผู้บัญชาทุกระดับเนี่ยต้องลงไปหา กำลังพลเนี่ย ให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับให้กำกับดูแลมาก
กว่านี้ไม่ใช่ปล่อยให้แต่ละคนทำไปก็เราต้องดูด้วยการตั้ง
การตั้งผู้ฝึกเนี่ยควรจะตั้งคนที่มีสติ
มีอะไรต่างเนี่ยให้ดีนะครับอย่าให้เกิดอย่างนี้
เพราะเราก็ดำเนินการอยู่แล้วความจริงเนี่ย
สมัยตั้งแต่ผมเป็น นายทหารเด็กๆก็เข้มงวดในเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
ไม่ใช่มาอย่างนี้หรอกครับไม่ใช่เกิดขึ้นที่เราไม่ห่วง

ผมไม่ได้ห่วงนะภาพพ้นกองทัพ

นะครับมันเป็นเรื่องของบุคคลนะครับ
อย่าไปเรื่องของเพราะคนดีมันเยอะ

แต่ว่าเราต้องไปดูว่าต้องไม่ให้เกิด
พยายามที่จะต้องไม่ให้เกิดให้ได้
ทุกส่วนที่มีที่เกี่ยวข้องกับในด้านการฝึกนี้
ต้องไปพิจารณาในการดำเนินการ

เพราะว่าเราผิดพลาดอะไรในการจัดตั้งผู้ฝึกเนี่ย
นะครับ
ไม่มีแหมเข้าไปแล้วเข้าคุกไปแล้ว

ไม่รู้ผู้บัญชาการทหารบกกลับไปแล้ว
สั่งเข้าคุกแล้วกลับไปเลย

อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่มันพื้นที่ตั้งปกติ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
หวาดกลัวไม่อยากเป็นมากกว่านะอย่าอย่ามาคุณอย่ามาอ้าง
ไม่ต้องมาอ้างแหมหวาดกงหวาดกลัวไม่มีความจริงแล้วเรื่องนี้ชายไทยทุกคนมันต้องเป็นทหารนะ แล้วเวลานี้
เขาเอาเนี่ยเขาเอาเท่าที่จำเป็นเท่าที่จำกัดนะไม่ใช่ว่ามาเอาทุกคนนะ
แต่เกณฑ์ก็ต้องเกณฑ์ทุกคนตามกฎหมาย
แต่ว่าคนไหน จำนวนคนเนี่ยที่เขาจะเอาเนี่ยในตำบลนี้สมมุติเอาสิบคน
นะแล้วคนที่จะต้องเกณฑ์ร้อยคนก็ไม่เอาเก้าสิบคนก็จับใบดำใบแดงอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เอาทั้งหมดแต่ต้องเกณฑ์ทุกคน